เมื่อวานนี้ค่ะข่าวเย็นไทยรัฐนำเสนอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อุบัติเหตุรถยนต์เป็นรถกระบะไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ของเด็กปวชที่จังหวัดชนบุรีนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เดี๋ยวขับมาสักครู่เนี่ยนะคะวงกลมไว้ให้
และเนี่ยค่ะเฉียวชนกันรถจักรยานยนต์หมุนเคว้งลอยขึ้นไปบนฟ้า
แล้วก็ตกลงมานะคะซึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปกระแทกกับป้ายสีฟ้าซึ่งอยู่เกาะกลางถนน
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทธมนต์สินส่ง

เป็นนักศึกษาปวชชั้นปีที่หนึ่ง
หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถกระบะคันนี้
ไม่ได้จอดลงมาดูแต่อย่างใด
คือขับรถหลบหนีไปเลย
ชุดสืบสวนตอนนี้ปวดหัวกุมขมับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ดูแล้วตามเส้นทางต่างไล่ไปตั้งแต่จุดเกิดเหตุ
ยังไม่พบเบาะแสของรถคันนี้เลยค่ะ
เบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
คาดว่าควบคุมรถจักรยานยนต์ไม่อยู่
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นในช่วงของการแสงกัน

นอกจากจะต้องดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะคะทำคดีนี้แล้ว
ฝากไปถึงคนขับรถกระบะด้วยบอกว่า
ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนผิดเนี่ย
ไม่ต้องหนีเห็นกล้องวงจรปิดแล้วเอา

ที่สพดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
เข้ามาเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ
เป็นเรื่องของอายุผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
กับจำนวนเครื่องยนต์

หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการขนส่งชนบุรีระบุว่า
เด็กนักเรียนที่มีอายุ สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปี
กฎหมายเขาอนุญาตแหละให้ขี่รถจักรยานยนต์ได้

ขออภัยค่ะหากทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ผู้ปกครองก็ต้องรับผิดชอบทางแพ่งเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ฟังเสียงหัวหน้างานวิชาการขนส่งชลบุรีค่ะ

เป็นผู้ขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับรถจากนายทะเบียน
ในกรณีในกรณีที่เป็นผู้ขับรถโดยไม่รับอนุญาตจากนายทะเบียน
เป็นความผิดเฉพาะตัวสำหรับผู้ขับรถตามกฎหมายรถยนต์
แต่ถ้าทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
หรือทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ซึ่งบิดามารดาครูบาอาจารย์ต้องมาร่วมรับผิดกับผู้เยาว์ด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะขนส่งชนบุรีฝากถึงผู้ปกครอง
ครูอาจารย์เข้มงวดบุตรหลานลูกศิษย์ในการขี่รถจักรยานยนต์มากขึ้น
เพราะถ้าปล่อยให้วัยรุ่นมาขี่รถจักรยานยนต์ที่มีเครื่องยนต์สูง
จากจะมีความผิดตามกฎหมายแล้ว
อาจจะก่อให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินต่อตนเองและผู้อื่นด้วย
อันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าวัยรุ่นเขามีความคึกขนอง
พอคึกขนองแล้วจะเห็นบ่อยเลยว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว
ตามเนี่ยอาขี่ได้แต่ทีนี้อันนี้มันเป็นบิ๊กไบท์คุณผู้ชม
เขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้